เพราะว่าไม่แน่นะวันนี้
หลาย ๆ อย่างอาจจะคลี่คลายก็ได้ ครับ ใช่

ปูดคำโกหกเพิ่มเติม
แต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

มีอะไรบ้างที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้

หมอหนึ่งเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นเหมือน
คนที่มาช่วยในเรื่องนี้

ของน้องที่หายตัวนี่นี่คือหมอหนึ่งนะ

หมอดูทำพิธีเพื่อที่จะให้

ให้ความจริงนี้มันคลี่คลายค่ะ
ซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ไปทำพิธีพิธีของเขาก็คือ
พิธีโยนผ้าลงในคลองท่อ

ของน้องขึ้นมาจากน้ำเพราะว่า
การที่พูดคุยกับแม่ของน้อง

ไม่ให้สื่อเข้าไป
แล้วการคุยแต่ละอย่างนี้นะคะ

หมอหนึ่งก็สัญญากับแม่ของน้อง

คือเหมือนกับให้แม่ของน้องได้พูดมาทั้งหมด

แล้วเหมือนกับมีหมอหนึ่งพูดประโยคที่ว่า

แล้วเอ๊ะ เท่าที่ฟังข้อมูลแล้ว

ทีนี้ส่วนการโยนผ้าดูพิธีนี้หน่อยค่ะ
ก็จะเป็นการเอาของใช้ของน้องเนี่ย

ตอนโยนผ้าน่ะผ้าไม่จมน้ำนะ

ก็วนอยู่ใกล้ตลิ่งนี่แหละหลายคนก็เลยแปลกใจ

น้องน่าจะจมอยู่แถวนั้นหรือเปล่า

เขาไล่ค้นหาเลยนะตั้งแต่แนวริมตลิ่ง

เจอแค่เศษผ้าเก่าผืนนึง
อันนี้เศษผ้านี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการ
ตัวไปของน้องนะแต่จากการเดินสำรวจ

เจอเจออะไรรู้ไหม

ประมาณสักสองร้อยเมตรขวดนมอะคุณผู้ชม

นิดนึงอะ ถัดไปอีกนิดนึง

อีกผืนหนึ่งนะคะนี่ดูตามกราฟิก
หน้าจอได้เลยค่ะคุณผู้ชมตำรวจเก็บทั้งหมดเลย
ไปสำรวจเจออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้อง

จะได้รู้ไงว่าตรงกับน้องที่หายไปหรือเปล่า
แล้ว การทำพิธีโยนผ้าเรียกวิญญาณ

แล้วเมื่อวานตอนค่ำหมอหนึ่งก็เลยกลับมาทำพิธีอีกรอบนึง
รอบนี้มาจุดทูบสิบสามดอกค่ะ
แล้วก็มีการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้หาน้องให้เจอ
แล้วถามว่าอ้าวหมอหนึ่งหมอหนึ่งจะมาทำพิธีซ้ำทำไมอะ
คุณผู้ชมเมื่อวันเสาร์ที่มีการทำพิธีโยนผ้าไปน่ะ
ผ้าอันนั้นน่ะจริงเวลาที่เขามาทำพิธี
ต้องเป็นผ้าของน้องที่หายตัว
ผ้าที่น้องใช้แล้วทำพิธีแล้วได้ผล
แต่ปรากฏว่าตอนที่ทำพิธีวันเสาร์
แม่ของเด็กไม่ได้เอาผ้าของน้อง

แล้วหมอหนึ่งบอกว่าหมอหนึ่งก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ถ้าเกิดแบบนี้แล้วการทำพิธีไปมันก็จะไม่ได้ผลนะ
คะ ผ้าขนหนูที่น้องเอามาโยนเมื่อวานเป็นผ้าขนหนูปลอม
ซึ่งน้องโกหกเรานะคะคือมันไม่ใช่
ไม่ใช่ผ้าขนหนูประจำที่น้องเคยใช้

น้องอาจจะตื่นเต้นหรืออะไรอันนี้เราไม่รู้จริง
เพราะว่าเหมือนเขาก็กลัวอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน
หมอหนึ่งยอมรับนะคะว่าแม่ของเด็กอะ
ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการตามหาน้องแล้วก็มีการพูดกลับไปกลับมา
ทีนี้ตอนที่หมอหนึ่งจูงแม่ของเด็กนะ
ไปคุยกันสองคนไปคุยที่บ้านร้างแล้วก็ไม่ได้ให้สื่อเข้า
บ้านร้างนี้ห่างจากบ้านของของแม่เด็กไปนิดนึงอะค่ะ
แล้วจากการพูดคุยเนี่ยแม่ค่อนข้างเครียด
สิ่งที่หมอหนึ่งเขาทำคุณผู้ชม
หมอหนึ่งไม่ได้ใช้วิธีการให้แม่เด็กพูดนะ
แต่หมอหนึ่งเหมือนกับถามถามแล้วจับมือกับแม่เด็ก
ถ้าสมมุติเกิดว่ามันใช่ให้บีบมือนี่ไง
หากลูกของเธออยู่ตรงนั้นให้บีบมือเรา
แล้วเชื่อไหมแม่ของเด็กบีบมือหมอหนึ่ง
หมอหนึ่งรู้สึกได้เลยอะสามครั้งแล้วก็บีบแรงด้วยอะค่ะ
เท่ากับว่าอะไรแปลว่าการบีบมือแทนคำตอบ
คำว่าใช่ใช่ไหม แล้วก็มีการให้คำมั่นสัญญาด้วยนะ อืม
บอกว่าจะต้องไม่โกหกกันอีกนะ
เพราะถ้าสมมุติเกิดว่ามีการโกหกเนี่ยต่อไปเนี่ยหมอหนึ่งจะไม่ช่วยแล้วนะ
แม่ของน้องก็รับปากนะคะทีนี้หมอหนึ่งก็เลยค่อนข้างมั่นใจค่ะ
มั่นใจว่าที่น้องหายไปเนี่ยน้องน่าจะจมอยู่ใต้น้ำ
ประกอบกับในภาพนิมิตรหมอหนึ่งบอกเลยนะ
ว่าหมอหนึ่งเองก็เห็นภาพว่าน้องโดนดินโครนทับร่างอยู่
แต่ก็ไม่แน่ชัดเหมือนกันว่าเป็นจุดไหน
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่อยู่ในน้ำ
คุณผู้ชมอันนี้คือเมื่อวานนี้
เรารวบรวมประมวลให้คุณผู้ชมได้ฟังนะทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์
ส่วนวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่า
ต้องติดตามข่าวเช้าหัวเขียวดีเลย
ทีมงานเราพยายามติดต่อไปยังรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าท่านให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า

คุณแม่คุณแม่ของน้องต่อเต่า สารภาพแล้ว อืม
ว่าพาน้องไปทิ้งน้ำครับ
คือก่อนหน้านี้นะครับตำรวจบอกว่ามีหลักฐาน
ที่บอกไม่ได้จนกระทั่งผลการเข้าเครื่องจับเท็จ
แล้วบอกว่าแม่ของน้องต่อเนี่ยนะครับ

เป็นคนที่มีพิรุษที่สุด เป็นคนเดียว นะครับ ค่ะ อืม
แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะมีรายงานออกมาแล้ว
ว่าแม่ของน้องต่อเต่าได้รับสารภาพแล้วครับ
ว่าเป็นคนเอาน้องโยนทิ้งน้ำ
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีความชัดเจนออกมาล่ะ

แล้วต้องไปหาดูครับว่ามันจะเจอกันไหม
เจอกับสิ่งที่เราพยายามตามหามาตลอดกี่วันแล้วเนี่ย
ก็เมื่อวานครบยี่สิบเอ็ดวันพอดีเพราะว่าน้องหายไปตั้งแต่ห้ากุมภา

เรื่องนี้ใกล้ได้สู่บทสรุปแล้วล่ะ

คุณผู้ชมครับรอติดตามนะฮะรอติดตามนะครับ

อยู่ระหว่างการติดต่อติดต่อทางบิ๊กโจ๊กอยู่นะฮะ
เพื่อจะได้สอบถามถึงข้อที่จริงนะครับ
ว่าล่าสุดนี้ตามรายงานข่าวนี้
ถูกตรงและจริงแค่ไหนครับ
แล้วถ้าเป็นจริงเราจะได้อาจจะได้ทราบ
มูลเหตุที่ทำลงไปมาจากอะไร

ตอนนี้ทีมงานติดต่อทางทีมงานของบิ๊กโจ๊กได้แล้วนะครับ
ท่านบอกว่าขอเวลาสักนิดในการรวบรวมข้อมูล
แล้วจะได้ให้สัมภาษณ์กันอย่างได้เนื้อได้หนังฮะ